มีคลิปจากกล้องหน้ารถค่ะ เป็นพนักงานของรถรถบัสเนี่ยนะคะ
ลงมาปัสสาวะข้างทางแล้วตอนที่เขาจะวิ่งกลับขึ้นไปที่รถบัสเนี่ย
เกิดเหตุการณ์นี้เลยคุณผู้ชม โอ้น่ากลัวมาก
ตกใจนะคะเพราะว่านี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถกระบะ
กำลังขับเข้าด่านเพื่อรอรับบัตรก่อนจะขึ้นมอเตอร์เวย์
จุดที่เกิดเหตุเป็นแถวบางปะกงฉะเชิงเศร้า
ทีนี้พอมาถึงช่วงทางเบี่ยงค่ะ
มีผู้ชายคนนี้คือนายทัพสารเชื้อบริหาร
เป็นพนักงานของรถบัสคือวิ่งข้ามถนนตัดหน้ามา
ก็เลยพุ่งชนเข้าเต็มแรงจนได้รับบาดเจ็บ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะคนขับรถกระบะ
คันที่ติดกล้องหน้ารถก็เลยรีบโทรแจ้งกู้ภัย

แล้วก็มีคนขับคือนายคำดีโคตรโพอายุ สี่สิบหก ปี
ก็ได้สอบสวนนายคำดีนะคะให้การบอกว่าผู้บาดเจ็บเป็นเด็กรถ
แล้วเขาลงจากรถเพื่อที่จะไปปัสสาวะ
ขณะที่รอส่งไกด์ขึ้นรถแท็กซี่กลับบ้าน
ตอนนั้นเอง พนักงานคนเจ็บวิ่งข้ามถนนจะกลับมาที่รถ
ก็เลยถูกรถกระบะของนายจำเนียนพุ่งชนแบบที่คุณผู้ชมเห็นในคลิป
จากกล้องหน้ารถ ส่วนนายจำเนียนก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังขับรถออกมาจากด่าน
คิดไงว่าจะมีคนมาข้ามถนนตัดหน้าตรงจุดนี้
ตำรวจก็สอบปากคำทั้งสองฝ่ายนะคะ
หลังจากนี้จะดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะว่าเกิดเหตุช่วงกลางคืนด้วยไงคุณ
ส่วนรถใหญ่จอดแบบนี้เลยก็โอ้โหอันตรายเหมือนกันนะฮะ